มาพูดถึงเรื่องของการทำสปากันหน่อย

การทำสปาเท้ามันมีหลากหลายรูปแบบมากเลย
แต่ว่าดิฉันจะพาไปดูว่าคุณเคยทำสปาเท้าแบบนี้หรือเปล่า
ดูนะคะเคยไหมหลายคนคุ้นเคย

ใช่เขาเรียกว่าสปาปลานะคะ
ปลามันจะตอดเท้าแล้วตุ๊บเนี่ยแหละค่ะ
แล้วปลาก็จะมารุมเท้าแบบนี้จนมองไม่เห็นเท้าเลย
แล้วคุณผู้ชมจำภาพนี้เอาไว้ดีนะ
เพราะว่าการทำสปาเท้าจากภาพต่อไปนี้
ต่อไปนี้จะทำเอาคุณงงเลยทีเดียวว่า
เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ย
ก็ต้องขอแสดงความเสียใจในครั้งนี้ด้วย

คือทำไมอะปกติการทำสปาปลาเนี่ย
ปลาจะต้องมารุมตอดเท้าเรา จริง
ตุ๊บเฮ้ยแต่ที่นี่ปลามันเบือนหน้าหนีอะ

มันเกิดอะไรขึ้นที่สำคัญปลาตายด้วยค่ะ
งงเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่ว่าเจ้าของคลิปนี้เขาเอามาลงด้วยความสงสัยว่า

พี่คะนั่นหลายชีวิตอยู่พอสมควรเลยนะในบ่อนั่นน่ะนะ

ค่ะคราวหลังแนะนำพี่ตรวจสุขภาพก่อน
ล้างเท้าก่อนก็ได้ค่ะนะคะ

อะน่าห่วงตัวเองก็ห่วงปลาด้วยละกันนะคุณผู้ชม